บอกว่าน้องฟิล์มเนี่ยเหมือนจะมีสาวคู่ใจหรือเปล่า
สาวข้างกายเพราะว่าวันก่อนเนี่ยอัพภาพลงในอินสตราแกรมดูสนิทสนิทกันนะฮะ
บรรดาชาวเน็ตแก๊งชาวขุดเผือกของเราทั้งหลายค่ะ
ก็ไปตามขุดกันมานะคะว่าสาวคนนี้เป็นใครนะคะ
ก็เป็นสาวสวยนอกวงการคนนึงนะคะสืบหาประวัติกันเต็มที่
แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ต้องเหนื่อยค่ะ
หนุ่มฟิล์มเขาออกมาบอกเองนะคะว่าเป็นเพื่อนกัน
ส่วนตอนนี้ในใจจะเว้นเอาไว้ให้สาวคนไหนที่เป็นตัวจริงหรือเปล่า

แจ๊กกะลีนแน่เลย
เป็นพี่น้องกันก็มีแซวกันบ้างเพียงแต่ว่าคือเวลาไปเที่ยวอะ
เราก็ไปเที่ยวกันหลายคนแล้วเราไม่ได้ถ่ายลงด้วยกันเฉย
แล้วคือผมก็คอมเมนต์อย่างนี้กับคนอื่นเพียงแต่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็น
เขาก็กลัวบ้างว่าแบบว่ามันจะเป็นแบบให้เป็นที่จับตามอง
ก็มีคุยกันขำมากกว่าครับไม่ได้ซีเรียสอะไร
คือเราไปห้ามความคิดคนอื่นไม่ได้ครับ
เหมือนกับหลายครั้งที่เราเจอปัญหาว่าคนอื่นมองเราเป็นอย่างนู้นอย่างนี้
แต่เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเราทำอะไรอยู่แค่นั้นมันก็โอเคแล้วอะ
เขาไม่เคยห้ามเรื่องมีแฟนเพียงแต่ว่าเขาอยากให้โฟกัสเรื่องงานมากกว่า
คือจะมีได้แต่ว่าก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่ด้วย พี่บอยไม่ห้ามนะคะ แต่ว่าภาพที่เห็นนี่ ค่ะ สบาย ดีต้อง บอกแบบนี้ นะคะ อืม ค่ะ ใช่ นี่เราตามเขาไป สัมภาษณ์ถึงสปปลาวเลยนะคุณผู้ชม นะน้องฟิล์มก็ ไปออกอีวง อีเวนท์ที่ ลาวแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วยไปกับ